เห็นภาพรวมนะตอนนี้นะคะทางโฆษกสบคบอกเลยว่า
จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ถือว่าค่อยลดน้อยลงตามลำดับ

อันดับแรกเลยก็คือต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน
ที่ให้ความร่วมมือกันค่อนข้างดีแล้วก็ดีมากเลยนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าเรายังนิ่งนอนใจไม่ได้
ระหว่างที่ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐนะคะ
แน่นอนว่าได้รับผลกระทบออกไปไหนไม่ได้ทำงานไม่ได้

วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงนะคะ
หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
อันดับแรกเลยที่นายกรัฐมนตรีพูดก็คือ
ต้องขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือ
ตอนนี้ค่ะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละหน่วยงานนะคะ
ไปหารือกันดูว่าจะสามารถผ่อนปลนมาตรการไหนได้บ้าง
หารือกันเอาไว้ก่อนแต่ยังไม่ได้ผ่อนปลนนะตอนนี้นะคะ
อกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท
ที่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน
คือวันนี้นายกรัฐมนตรีแจกแจงเกี่ยวกับที่มาของเงิน
ที่จะมามอบให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
เหมือนกับว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าจะจ่ายให้แค่เดือนเดียวครับ
จริงแล้วจ่ายให้สามเดือนเหมือนเดิมนะคะ
เพียงแต่ว่าแจกแจงว่าเงินจะมาจากส่วนไหนยังไงบ้าง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็พูดถึงการผ่อนคลายมาตรการต่างนะคะ
คือตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้าลดลงอย่างต่อเนื่องก็จริง

เพราะว่ายังถือว่ามีความเสี่ยงถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนไปอยู่รวมกันนะคะ
ส่วนมาตรการเยียวยาประชาชน ห้าพัน บาทที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเห็นแล้วที่พี่น้องประชาชนไปรวมตัวกันไปประท้วงกันที่กระทรวงการคลัง
นายกบอกว่าขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มในระบบแรงงาน สามสิบเจ็ด ล้านคน
ตั้งใจว่าจะให้ความช่วยเหลือให้ได้อย่างทั่วถึง
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะให้รัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีมีข้อผิดพลาด
ที่จะต้องทำตามระเบียบการใช้จ่ายงบประมาณ
แล้วก็ต้องประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจด้านอื่นด้วย
ท่านร้อนใจผมยิ่งร้อนใจกว่าท่าน
เพราะผมเป็นรัฐบาลที่ดูแลท่าน

คืองบกลางตอนนี้ที่มีอยู่
สามารถจ่ายเงินให้กับประชาชนได้
ช่วงเดือนนี้เดือนแรกสำหรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะต้องรอการพิจารณากฎหมายเพิ่มเติม
ซึ่งก็คือพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท พรกกู้เงินเนี้ยจะต้องมีขั้นตอนตามกฎหมาย
มีขั้นตอนตามพรกกู้เงิน ซึ่งจะได้เงินในส่วนนี้มาก็คือประมาณเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน
หมายความว่าในเดือนถัดไปดังนั้นก็จะมีเงินจ่ายให้ครบสามเดือนตามมาตรการที่กระทรวงการคลังบอกไว้นะคะ กลุ่มนี้ได้ห้า ห้าพันอีกกลุ่มก็เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ห้าพันก็ต้องไปดูในกลุ่มอื่น ซึ่งมันอาจจะต้องทยอยออกมาตามเม็ดเงินที่มีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ อันนี้ขอให้ทุกคนได้ได้ได้ เข้าใจและตระหนักถึงถึงระเบียบกฎหมายในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐด้วยนี่คือรัฐบาลจะต้องรอบคอบจะต้องระมัดระวัง
ที่สุดนะไม่ใช่ว่าวันหน้านั้นหลายคนก็จ้องอยู่แล้วล่ะว่าจะ อะไรฟ้องร้องดำเนินคดี
อะไรต่างผมคิดว่าคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านก็ ไม่เห็นกับประโยชน์ส่วนรวม
แต่ผมยืนยันว่าทุกอย่างที่ผมทำเนี่ย จะต้องทำให้ถูกต้องนะตามกฎหมายวิธีการงบประมาณทุกประการทุกกฎหมายที่มีอยู่นะครับ
เพราะนั้นก็ขอเห็นใจเจ้าที่เขาด้วยแล้วกันนะอย่าไปประท้วงอย่าไปกันเลยฟังสักนิดหนึ่งช่วงนี้ก็ลำบากทุกคนแหละครับนะทุกคนลำบาก
ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็สามารถให้ท่านได้ทุกคนเวลาเดียวกันมันไม่ได้ไง นะเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจ
ก็ขอโทษด้วยถ้าหากว่าทุกคน ยังไม่ได้รับโดยทั่วถึงกันนะครับ
คือในมุมของพลเอกประยุทธ์ก็ คงอยากทำความเข้าใจว่าเอาละ ห้าพัน บาทสำหรับเงินเยียวยาของกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ย
แต่กลุ่มอื่นอาจจะรู้สึกว่าทำไมของเรายังไม่ประกาศสักที
ทำไมกลุ่มเรายังไม่ได้ทำไมกลุ่มนั้นยังไม่ได้
ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็ต้องทำตามขั้นตอนตามงบประมาณที่จะมาถึงมือแล้วถึงประกาศ
ใช่ค่ะก็คือพยายามจะแจกแจงแหละว่าเงินที่จะมา
จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนต่างที่เป็นมาตรการเยียวยาในส่วนต่าง
จะได้มาจากส่วนไหนยังไงซึ่งทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าถ้างบยังไม่มาเงินยังไม่มาแต่ประกาศไปก่อนว่าเดี๋ยวจะให้ตรงนั้นเท่านี้
จะให้ตรงนี้เท่านั้นแล้วถึงเวลามันไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งกว่านี้
ค่ะดังนั้นตอนนี้ก็ยังคงไว้ที่สามเดือนนะคะ

ห้าพัน บาทที่จะเยียวยาที่ได้ลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นดราม่าอยู่เรื่องหนึ่ง
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยในฐานะหัวหน้าพัก

ท่านออกมาขอโทษประชาชนเพราะว่ามีผู้ช่วยสอสอในสังกัดพักภูมิใจไทย
ว่าที่ร้อยตรีบุญเกื้อปุศเทโวโพสต์ข้อความตำหนิพี่น้องประชาชนที่ไปประท้วงที่กระทรวงการคลัง
เพราะว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาห้าพันบาท

นายอนุทินบอกว่าปลดเลยค่ะปลดออกจากตำแหน่งทันที
เพราะคนที่มีแนวคิดและพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมที่จะเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย
ขณะที่คนในพักเขากำลังช่วยเหลือประชาชนแต่คนคนนี้กลับมาทำให้พักเสื่อมเสีย
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะคะว่าที่ร้อยตรีบุญเกื้อเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า คนกลุ่มหนึ่งที่อ้างว่าไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
เนื่องจากการตรวจสอบข้อมูลที่ผิดพลาดได้บุกเข้ามาในกระทรวงการคลัง
พร้อมกับนักข่าวทีวีและนักข่าวหนังสือพิมพ์โวยวายด่าทอรัฐบาลอย่างหยาบคาย
บางคนแสดงพฤติกรรมที่น่ารังเกียจถกก้นให้รัฐบาลเป็นภาพออกสื่อมวลชน
ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าคนพวกนี้สมควรได้รับการเยียวยาหรือไม่
แค่ไหนเพียงใดแล้วก็มีแฮชแท็กตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ข้อความนี้มันแรงค่ะแล้วคนที่เห็นข้อความนี้เขาไม่พอใจค่ะ
นำมาซึ่งการที่นายอนุทินในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ต้องออกมาบอกเลยว่าปลดเลยปลดทันทีนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
เปิดรับสมัครงานตามโครงการจ้างงานเพื่อลดผลกระทบของโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าณตอนนี้นะคะ
ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยแถวดินแดงอะค่ะ
มีคนว่างงานทยอยไปกรอกใบสมัครนะคะแต่อาจจะยังไม่เยอะมาก
นี่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ลักษณะงานก็คือให้ทำงานอยู่กับบ้าน
อัตราทั่วประเทศค่าตอบแทนวันละสามร้อยบาทจ่ายทุกสิบห้าวัน
จำกัดเพียงจังหวัดละ สามถึงสี่ อัตรา กรุงเทพ สามสิบห้า อัตรา
เริ่มทำงาน ยี่สิบเจ็ด เมษายน รวมเวลาจ้างงาน สี่สิบห้า วัน
อันนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
คนที่ไปสมัครบอกว่าไม่ลังเลเลยที่จะไปสมัคร

ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวได้ในสถานการณ์แบบนี้
หนึ่งคือเข้าใจว่าต้องประหยัดอดออมทุกวิถีทาง
อีกมุมหนึ่งถ้ามีรายได้เพิ่มขึ้นมานะตอนนี้คือมันคือน่าพอใจมากแล้ว
ก็คาดหวังนะคะเพราะว่าคืออย่างน้อยคือได้วันละสามร้อยก็ยังก็ยังดีกว่าไม่ได้มีรายได้เข้ามาเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าใช่ค่ะก็มีคุณแม่แล้วก็มีลูกสองคนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแฟนก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกนะคะ
คือเราไม่มีรายได้เข้าปกติก็คือเข้าสองคน
แล้วก็พอมาอย่างนี้เข้าคนเดียวแล้วก็มันแต่รายจ่ายมันมีออกไปทุกวันอย่างนี้ค่ะ
ก็ ค่อนข้างกระ
พี่รับงานครั้งสุดท้าย ตอน ปลายมกราใช่
พี่ทำครั้งสุดท้ายตอนปลายมกราจากนั้นก็เขาก็จะไม่ได้เรียกเลย

พี่ซื้อกับข้าวไว้ในบ้านแล้วก็พยายามทำกับข้าวโดยที่แบบในในหนึ่งมื้ออย่างนี้
สามารถที่จะไปดัดแปลงทำได้หลายอย่าง
หรือก็อย่างวันนี้เรากินมื้อนี้ไว้ใช่ไหมคะ
เราจะไม่กินซ้ำเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นหรือฟิตไว้
แล้วก็พอถึงวันที่ เลยไปสักสองสามวัน
เราก็จะเวียนเอาอาหารชุดนั้นออกมาทานใหม่
ก็ต้องใช้วิธีการต่างกันไป
ใช่ค่ะคือน่าเห็นใจทุกคนจริงนะตอนนี้กระทบกันหมด

นายสุชาติพรชัยวิเศษกุลบอกว่า
ภาพรวมวันแรกมีคนสนใจตอบรับเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะคนที่ได้รายงานตัวว่าว่างงาน
ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะคะ
แล้วก็คนที่จะผ่านโครงการเพียงแค่เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
มีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่ามหก
ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศคือเงื่อนไขไม่ยาก
อยากให้ไปสมัครกันสมัครได้จนถึงสิบเจ็ดเมษายนนี้นะคะ
นอกจากนี้ในวันนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าอีกหลายเรื่อง